ถ้าเจอเอาออกจากถ้ำแบบไหนยังไงนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่พบผู้สูญหายทั้งสิบสามคนภายในถ้ำ
จะมีการผสมพยาบาลเบื้องต้นกันภายในถ้ำก่อนนะครับ
โดยยังไม่นำตัวออกมาทันที
ใช้สำลีผ้าก๊อสหรืออุปกรณ์ปิดตา
เพื่อรอการปรับสภาพสายตา
หลังจากอยู่ภายในสถานที่มืด
ติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน
จากนั้นจึงจะนำตัวขึ้นเปรย์
แล้วก็นำออกไปขึ้นรถพยาบาล
จอดรอประจำจุดอยู่ทั้งหมดสิบสามคัน
ก็คือใช้๑คันต่อผู้ประสบภัย๑คน
พร้อมกับทีมแพทย์กู้ชีพแล้วก็อุปกรณ์การแพทย์ด้วย
เมื่อรถพยาบาลรับตัวมาแล้ว
ซึ่งมีลักษณะเป็นเต็นต์พยาบาลทหารหกหลัง

และการปฏิบัติตามหลักสากล

มีบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการช่วยชีวิต
มีการตรวจประเมินสภาพร่างกายว่าบาดเจ็บหนักหรือวิกฤตเพียงใด
เพื่อคัดกรองว่าอากาศอยู่ในระดับใดพร้อมกับทำประวัติ

หลังจากนั้นนะครับแผนเดิมจะนำแต่ละคนขึ้นรถพยาบาล
ส่งตัวไปยังโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ทันทีนะครับ
ยกเว้นคนที่อาการหนักหรือว่าวิกฤต
ก็จะลำเลียงไปที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์

แล้วนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปส่งยังโรงพยาบาล
ทีนี้ล่าสุดค่ะทางกระทรวงสาธารณสุขเขามีการปรับแผน
โดยจะใช้การเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์
ลำเลียงทั้ง สิบสาม คนเลยไปโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ซึ่งระยะเวลาที่ใช้แค่สิบห้านาที

ถ้าใช้รถยนต์มันต้องใช้เวลาถึง๑ชั่วโมง
ประเมินสถานการณ์เบื้องต้นแล้ว
ย่างเข้าวันที่ แปด แล้ว ทั้ง สิบสาม คนอ่อนแรงแน่ๆ ขาดทั้งอาหารขาดทั้งน้ำ แต่เรื่องของการส่งต่อจะทำวิ
ธีไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในขณะนั้นด้วยแต่เบื้องต้น ถ้าอากาศเปิดจะส่งเฮลิคอปเตอร์ทันทีเพื่อย่น
เวลาในการไปถึงโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ก็มีการเตรียมพร้อมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกสาขาที่เกี่ยวข้อง
หอผู้ป่วยอุบัติเหตุแยกเฉพาะรองรับ สิบสาม คน

จากสำนักงานควบคุมป้องกันโรค
ที่พร้อมปฏิบัติงานได้ทันที
และนอกจากนี้ยังเตรียมพร้อมโรงพยาบาลรอบจุดเกิดเหตุ
ทั้งโรงพยาบาลแม่สายแล้วก็โรงพยาบาลแม่จันทร์
รองรับเรื่องการส่งต่อด้วยค่ะ
ก็ปรับแผนกันนะครับเพื่อจะรองรับเวลาพบตัวนะฮะ ใช่ค่ะ
จะได้ช่วยเหลือกันเร็วที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับ